ดูที่กระบี่เรื่องกระบะอีกเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เขากำลังเร่งล่าตัวกระบะคันนี้ค่ะ
กระบะคันนี้เนี่ยไปขับรถชนพนักงานร้านสะดวกซื้อเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ซิ่งหลบหนีไปแล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยคือเป็นคนที่ทำงานหาเงินเรียน

ส่วนกล้องคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือคลิปที่คนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามรถกระบะคันนี้ค่ะ
หนีค่ะพลเมืองดีขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามแล้วถ่ายไปด้วย

ไม่หยุดแล้วฝนตกหนักด้วยค่ะสุดท้ายเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะไล่ทันนะคะ
ฝนตกหนักแล้วกระบะก็ขับเร็วก็หนีไปได้ในที่สุดนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะคือเป็นนักศึกษา แล้วก็เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อนะคะ
ทำงานเพื่อหาเงินส่งตัวเองเรียนในระดับปริญญาแล้วก็ใกล้จะจบแล้วด้วย
แต่มาโชคร้ายเจอเหตุการณ์นี้ซะก่อนค่ะนะคะคือเขาขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้าน
แล้วรถกระบะคันนี้เนี่ยก็ขับมาชนนะคะผู้เสียชีวิตคือนางสาวโรธิดารัตน์สวัสดีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
กำลังกลับจากเข้าเวรทำงานนะคะกำลังจะกลับบ้าน
แต่รถกระบะคันนี้ก็ขับมาชนรถเสียหายหนักแล้วก็เธอไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
ในที่เกิดเหตุยังมีชิ้นส่วนของกันชนรถกระบะตกอยู่เลยค่ะ
เนี่ยค่ะก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดปรากฏว่า ก็ไปพบภาพรถกระบะคันนี้ในสภาพกันชนหน้าเสียหาย
แล้วตอนที่ขับเนี่ยค่ะก็ขับมุ่งหน้าไปทางอำเภอเขาพนม
มีป้ายทะเบียนรถเห็นตัวเลขด้วยนะคะคุณผู้ชม
เห็นตัวเลขด้วย แปดศูนย์เก้าศูนย์ แต่ว่าไม่เห็นหมวดตัวอักษร
ตอนนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วตำรวจบอกว่าถ้าเจ้าของรถไม่เข้ามามอบตัวเนี่ย
คือเท่านี้ก็เพียงพอแล้วในการที่จะสืบสาวไปหาว่ารถคันนี้เนี่ย
ใครขับใครเป็นเจ้าของค่ะเพราะฉะนั้นก็รายงานตัวกับตำรวจด้วยค่ะ